กันไม่มีหยุดจริงๆ เอาแล้วครับกระโดดเข่า
ลอยใส่ครับคมเพชรเพชรยโสดันครับ
อาวุธดีกว่า เอาละครับตี

เพชรยโสไม่มีผ่อนเกมเลยครับเบียดเข้ามา
เสียบด้วยเข่าขวาเด้งด้วยเข่าขวาสู้เลยครับคมเพชร
นี่แหละครับ บุกอย่างเดียวเลยครับ
เกมรุกของทางด้านเพชรยโส
รอจังหวะเสียบด้วยซ้ายครับเพชรยโส
แกคึกจริงๆครับดูครับคมเพชรเสียบด้วยเข่าขวา
ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับเพชรยโส

ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห คู่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม
กับคมเพชรสอนาแคร์ครับ
มันจริงครับสมศักดิ์ศรีจริงครับ

พยายามจะใช้เหลี่ยมครับคมเพชร
แต่เจอเพชรยโสนั้นไม่ปล่อยให้หายใจเลยครับ
เดินหน้าลุยตลอดเกม
ทั้งผู้ท้าชิงแล้วก็เจ้าของแชมป์ครับ
แสดงผลงานให้เห็นว่าสุดยอดครับ

ไม่ว่าเกมการชกออกมาอย่างไร